มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ น่าสลดนะคะเพราะว่ามีตำรวจเนี่ยเขาบอกว่า
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีบ้านหลังนึงอยู่ดีมีกลิ่นเหมือนกับเหม็นเน่าอะ
โชยออกมาให้ตำรวจสอนอดินแดงไปตรวจสอบให้หน่อยครับพอ
เข้าไปที่บ้านหลังนี้เป็นเหมือนแฟลต์ดินแดงอะค่ะเป็นห้องเช่าอะนะ
พอเข้าไปปุ๊บโอ้โหไปเจอศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่บนเหมือนกับชั้นลอยอะค่ะ
อายุสี่สิบสามแล้วผู้ชายคนนี้แล้วก็มีกัญชามี
กัญชาอยู่ด้วยข้างข้างนะแล้วก็มีคุณแม่อายุแปดสิบครับ
อยู่ด้วยกันแม่บอกว่าก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยสามวัน
ไม่รู้เลยว่าลูกชายที่นอนอยู่ข้างบนเสียชีวิตมาสามวันแล้วอะ
แม่บอกว่าได้ยินเสียงลูกชายล่าสุดก็คือคืนวันเสาร์ ครับ
ได้ยินเสียงไอสองสามทีแล้วก็เงียบไป อ่า
แม่ก็นึกว่าหลับ แม่ก็ซื้อของกินมาให้ทุกเช้าเลยนะ ครับ
ทุกวันมาเคาะเคาะเรียกลูกชายก็เงียบ
แม่ไม่รู้แม่บอกว่าขึ้นไปไม่ไหวแม่แก่แล้ว
ก็เลยได้แต่เคาะเรียกพอลูกชายเงียบก็นึกว่าไม่อยู่ไปทำงานอะไรแบบนี้
จนสุดท้ายเพื่อนบ้านมาบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว
กลิ่นโชยออกมาแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่สุดท้ายเนี่ย
ลูกชายคุณแม่เสียชีวิตอะค่ะ พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลดินแดงพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูไปตรวจสอบนะคะ
อันนี้เป็นห้องพักชั้นสามแฟลต์ดินแดงถนนประชาสงเคราะห์สิบสาม
เพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งว่ากลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้องนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตอยู่ในห้องพอไปตรวจสอบนะคะ
พบศพนายพรชัยแซ่เล้าอายุสี่สิบสามปีพบแม่ของผู้เสียชีวิตก็คือนางเสียเฮงแซ่เซียวอายุแปดสิบแล้วอะค่ะ
แม่บอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกเสียชีวิตมาสามวันแล้ว
แม่ก็อยู่กับลูกในห้องมาตลอดเลยค่ะทั้งสามวัน
สภาพศพคือไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะคะแล้วก็มีกัญชาจำนวนนึง
บ้องกัญชาจำนวนนึงมีเขียงมีขวดพลาสติกใส่น้ำ
มีเศษยาเส้นวางอยู่ข้างข้างที่นอนของผู้ตายอืม
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไปตรวจสอบนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าสิ่งต่าง
เหล่านี้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตหรือเปล่าเราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนิน
นายพรชัยอะค่ะ ซึ่งก็ไปเจอกับคุณแม่คุณแม่เสียเองเนี่ยนะ
ก็นั่งอยู่หน้าห้องเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกนะคะห้องพักก็ค่อนข้างเก่านะคะ
ด้านหลังถูกต่อเติมเป็นชั้นลอยอะค่ะชั้นลอยนี้แหละที่นายพรชัยนอนอยู่จนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็นายนางเสียเฮงคุณแม่ของนายพรชัยเนี่ยบอกว่าเห็นลูกชายนอนอยู่ด้านบนมาสองสามวันแล้ว ครับ
ได้ยินเสียงลูกชายครั้งสุดท้ายคือคืนวันเสาร์ช่วงหัวค่ำอะค่ะได้ยินเสียงไอ
สองสามที แล้วเสียงก็เงียบไป แม่บอกใช้ไม้เคาะเรียกให้ลงมากินข้าว อืม
แม่อยู่ข้างล่างตรงนี้เป็นชั้นลอยเอาไม้เคาะเคาะให้ลงมากินข้าว
ไม่มีเสียงตอบกลับ แม่บอกอายุเยอะปีนไม่ไหวค่ะ เพราะว่าแม่ปีนขึ้นไปดูไม่ไหว
แต่แม่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรแม่ก็ออกไปซื้อโจ๊กมาให้ลูกกินเรียกเท่าไหร่
ลูกก็ไม่ลงมากินแม่ก็นึกว่าลูกไปทำงานจนเย็นวันอาทิตย์
ก็ซื้อบะหมี่เกี้ยวมาให้ลูกกินอีก ก็เรียกอีก ไม่มีเสียงตอบกลับอีก
แม่บอกขึ้นไปไม่ไหวแปดสิบแล้วอะอายุเยอะขึ้นไปไม่ไหวก็รอจนเช้าวันนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเอ๊ะมันมีกลิ่นเหม็นอะไรอะ ตัวเองก็ตอบไปว่าไม่ได้กลิ่นนะ
เนี่ยลูกชายยังอยู่บนชั้นลอยอยู่เลย แม่บอกแม่ไม่ได้กลิ่น คือแม่ก็ไม่ได้กลิ่น
คือแสดงว่าอาจจะมีกลิ่นตั้งแต่วันสองวันแรกแต่แม่ไม่ได้กลิ่นเลย
ใช่แม่บอกแม่ไม่ได้กลิ่นนะคะแล้วก็ยังบอกเพื่อนบ้านเลยว่ากลิ่นอะไรอะเนี่ย
ลูกชายยังนอนอยู่บนชั้นลอยอยู่เลยไม่มีกลิ่นเพื่อนบ้านก็เลยขอขึ้นไปดู
ปรากฏว่าก็เจอลูกชายคุณแม่นายพรชัยนอนเสียชีวิตอยู่ชั้นลอยอะค่ะ
แม่บอกว่าลูกชายไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับใครไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ปกติก็ไปรับจ้างหาเงินก็ดูแลแม่นะคะส่วนตัวไม่รู้ว่าลูกเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
แม่บอกว่าตัวเองมีลูกสามคน คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกที่แม่เก็บมาเลี้ยงนะคะ
แต่ก็ดูแลแม่ก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปปกติแม่จะอยู่กับลูกสาว
ลูกสาวก็อาการไม่สมประกอบด้วยนะคะ
ซื้อบะหมี่เกี้ยวมาก็เรียกกินบะหมี่เกี้ยว
ซื้อมาแล้วลงมากินไม่พูดไม่พูด

แล้วเราก็เรียกต่อต่อต่อต่อต่อไม่พูดเลย
แล้วมันยังไงเมื่อเช้านี้ถึงรู้ว่าเขาเสียแล้วครับแม่
คุณข้างล่างขึ้นไปช่วยดูหน่อย
เราไม่กล้าขึ้นไปเพราะขาไม่ค่อยดีกลัวตก
แล้วขึ้นไปเขาขึ้นไปดูเขาบอกว่ามันเสียแล้ว

ไม่มีเลยไม่เคยเป็นไรเลย
แต่เราก็ก่อนนั้นก็ไปเคาะกันแล้วก็เงียบเงียบเงียบ
เลยสงสัยมึงจะดีไม่ดีวะ
ตอนกลางคืนไม่มีใครมาช่วยดูให้ ไปตั้งถึงเช้า
เจอช้าไปหน่อยนะ ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ทางญาติเองเขาก็ไม่ติดใจการเสียชีวิตของนายพรชัยนะฮะ
ก็เหลือการรอพิสูจน์หลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่เจอในห้องนะครับ
อย่างเช่นพวกกัญชาอะไรพวกนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ก่อนนะว่าตกลงมันใช่ไม่ใช่อะไรยังไง
แต่เห็นเพื่อนบ้านบอกผู้เสียชีวิตเขาก็ชอบเมาเหล้า ดื่มเหล้าบ่อยด้วย
ก็ต้องรอผลพิสูจน์กันต่อไปว่าสาเหตุนั้นมาจากอะไรนะครับ
หลังจากนั้นก็จะส่งมอบศพให้กับทางญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปนะฮะ อืมนะคะ